แต่ว่าคราวนี้มันเกินกว่าเหตุไหม
หลายคนเห็นภาพแล้วก็บอกว่าโอ้โหมันเกินกว่าเหตุแน่นอน
ดูสิน่องนะก้นนะ
มันเป็นรอยอันนี้มันเป็นรอยคือเขียวจนม่วงไปแล้วอะค่ะ

คุณนี่คือรอยหวายนะแล้วคุณครูเอาหวายตีแบบสามสิบสี่สิบที
คุณยังตีกันอีกเหรอยังตีไม่ไหวกันอีกเหรอฮะ
สมัยนี้ยังมีอยู่นะคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
แล้วเด็กโดนห้าคนข้อหาที่โดนตี

คือที่เด็กโดนตีเพราะว่าเด็กมาสาย

นั่นน่ะสิคะผู้ปกครองเขาโพสต์นะ
บอกว่ามีเด็กโดนตีห้าคนบางคนโดนด้วยไม้หวายสามสิบสี่สิบที
แล้วเด็กไปสายผู้ปกครองมองว่านี่เอาจริงนะ
แค่ไปลงทะเบียนเรียนซึ่งก็เปิดให้ลงทะเบียนช่วงเช้าถึงเที่ยง
แล้วทำไมก็ในเมื่อมันให้ลงได้ถึงเที่ยง
เด็กไปตอนเก้าโมงสิบโมงมันยังไม่เลยเวลานี่

แต่เอ๊ะการที่บอกว่าไม่ได้มาตั้งแต่แบบแปดโมงเช้า
แล้วพอไปเก้าโมงอันนี้คือครูถือว่าเป็นความผิด

บอกว่าคุยแล้วไม่เป็นผลที่น่าพอใจ
ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วก็แฮชแท็ก

ทีนี้ค่ะไปถามน้องที่โดนตี
หนึ่งในนั้นคือน้องโฟลกอายุสิบเจ็ดปีค่ะ

น้องบอกนะบอกว่าอาจารย์สั่งให้ไปรับใบเหลือง
จะยื่นเรียนต่อปวสก็นัดผมตอนแปดโมง

เพราะว่าจริงคือเขาให้ไปยื่นเรื่องได้มันถึงเที่ยงไง
แล้วอาจารย์มาหาว่าผมมาสายผมต้องโดนตีอะสามสิบที โอ้โห
พออาจารย์บอกผมแบบนี้ผมก็งงเหมือนกัน
แต่คือสุดท้ายน้องโฟลกก็โดนนะคะ
อันนี้พ่อแม่น้องโฟลกก็ไปลงบันทึกประจำวัน

คือป้าเขาสังเกตว่าเอ๊ะทำไมหลานดูแบบเหมือนกับเดินแบบเจ็บก้นอะ เออ นั่งไม่ลงอะพอถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเฟรม แล้วก็นั่งไม่ได้เจ็บก้นเหรอหลานเอ้ย
ว่าเนี่ยโดนครูตีมาเนี่ยผมมาไปประมาณสิบโมงนะโดนตีที่ก้นสามสิบที
ชุดแรกโดนตีสิบทีอาจารย์บอกว่า
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยน้องเฟรมก็ไม่ไหวไงเขาบอกว่าครูครับผมไม่
จริงๆอาจารย์ก็เลยเขาตีอีกชุดอะ เป็นชุดละห้าทีห้าทีจนครบสามสิบอะแล้ว คุณมันเยอะไปอะ แล้วน้องเฟรมเขาบอกว่าเขาไม่อยากแจ้งความเพราะว่าไม่อยากมีปัญหาแบบนี้อะล่าสุดค่ะมันทางวิทยาลัยว่ายังไงวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีเขาประชุมหารือกับผู้ปกครองนะ โอ้โฮโอ้โฮ ครับ

บันทึกข้อตกลงเลยว่าจะให้เด็กเรียนจบ
ปลอดภัยและห้ามอาจารย์เนี่ยทำโทษเด็กทุกกรณีอีกนะคะ